ทีมข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์นะคะ
ก็ขออนุญาตนำภาพคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดของน้องชมพู่
ไปดูโงเห้งนี่นะคะ
ก็ให้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องโหราศาสตร์ทำนายดูโงเห้งช่วยดูให้
นำภาพไปสี่คนนะคะคุณพ่อคุณแม่ลุงพลและป้าแตนภรรยาของลุงพล
อาจารย์คนนี้ชื่อว่าอาจารย์จุธามาศนะคะ
ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของตำราโหราศาสตร์ทำนายโงเห้งเนี่ยแหละค่ะ
อาจารย์ก็ย้ำว่าสิ่งที่เธอพูด และสิ่งที่เธอทำนายออกมา
อยู่ในตำรานะคะที่เรียนมาไม่ได้ไปชี้นำ
ไม่ได้ไปพุ่งเป้าว่าใครคนไหนเป็นอย่างไร
การดูโงเห้งบนใบหน้า คนแรกที่อาจารย์ดูให้ก็คือ
ลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่ลุงพลคนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า
ก็ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยแต่ผู้ต้องสงสัยยังมีหลายคนนะคะ
ยังไม่ตัดใครทิ้งเลยนี่ค่ะ อาจารย์จุธามาศบอกว่า
ดูตามลักษณะบนหน้าของลุงพลเป็นคนใจกว้าง
ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบตัดสินใจเด็ดเดี่ยวบุ่มบาม
ถ้าคิดจะทำอะไรแล้วก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวทันที
นี่นะคะก็ชี้ให้ดูหมดเลยใบหน้ายังไง
เหลี่ยมหน้าผากกว้าง ใบหูดวงตาริมฝีปากคิ้วเนี่ย
พอดูวันเดือนปีเกิดลุงพลเกิดวันอังคาร
ปีนี้วันอังคารเป็นดาวโลกาวินาศ จะทำอะไร ที่ผิดก็ได้
หรืออาจจะมีความเครียดมากก็ได้ปีนี้ลุงพลจะทุกข์มาก
ถามว่ามีโอกาสจะเป็นคนดุดันไหมมองดูจากลักษณะ
อาจารย์จุธามาศบอกว่าก็คาบเกี่ยวที่จะทำในสิ่งที่แรง
ก็อาจจะทำได้แต่ถ้าดูให้ลึกลงไปมากกว่านั้น
ดูที่ดวงตาจะเป็นคนอ่อนโยนดังนั้นถ้าดูแค่โงเห้ง
และวันเดือนปีเกิดอาจารย์จุธามาศบอกว่า
ก็บอกได้คร่าวแค่นี้แต่ตอบไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
คนนี้เป็นคนดีหรือคนไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ
ลุงก็ตอนนี้ คุณลุงเนี่ยหูหูท่านแหลมนิดนึงนะคะ
หูท่านแหลมนี่ก็คือบางโบราณเขาเรียกคนหูหนู
ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบนะคะไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบ
แต่ทีนี้คิ้วของเขาเนี่ยก็เป็นคิ้วที่เนินคิ้วเข้มนะคะ
เป็นคนตัดสินใจเด็ดเดี่ยวนะคะเขาจะทำอะไรเขาก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเลย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์ขอวันเดือนปีเกิดเข้ามา
เขาเกิดวันอังคาร ปีนี้ดาวอังคารเป็นโลกาวินาศนะคะ
หนึ่งอาจจะทำในสิ่งที่ผิดก็ได้
หรือสองเครียดมากก็ได้นะคะหรือตัวเขาเองนะคะ
ปีนี้ทุกข์เหลือเกินถามว่าจะดุดันไหม
ก็มีโอกาสนะคะมีโอกาสที่เขาจะคาบเกี่ยว
ที่จะทำในสิ่งที่แรงหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าพูดจริงแล้วตาเขาก็อ่อนโยนเหมือนกัน

ว่าเขาเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่ว
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าโดยรวมของใบหน้านะ
ก็ไม่ถึงขนาดโหดร้ายหรืออะไร
อืมนี่คือลุงพลนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตนำภาพ
ของคุณพ่อน้องชมพู่ให้อาจารย์ได้ดูนะคะ
อาจารย์จุธามาศบอกว่าพ่อของน้องชมพู่
เป็นคนคิดแต่ไม่พูดจะเก็บไว้ในใจ

เกิดวันจันทร์เป็นคนใจอ่อนขี้สงสาร
ถ้าอายุมากจะมีเรื่องราวยุ่งวุ่นวายกับชีวิต
เป็นคนใจร้ายหรือเปล่าถ้าดูจากหน้าตา
ไม่ได้เป็นคนดุร้ายมากจนเกินไป
นำโงเห้งของคุณพ่อของน้องชมพู่
กับลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่มาเปรียบเทียบกัน
โงเห้งบนใบหน้าของลุงพลดูเป็นคนรุนแรงกว่า

แต่แววตาของพ่อจะมีความซื่อ

ก็จะเป็นลักษณะของดวงตาที่อาจจะก่อเหตุร้ายได้
แต่ตาของพ่อน้องชมพู่เนี่ย
ไม่ใช่ตาที่จะทำอะไรร้ายอะนะคะ

แววตาของลุงพลแววตาเศร้ามาก

ก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรแรงด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ มาดูดวงเขาเขาเป็นคนวันจันทร์นะคะ
คนวันจันทร์ก็เป็นคนใจอ่อนนะคะขี้สงสาร

ก็จะมีปัญหาอุปสรรคอยู่ด้วยนะคะ
ถามว่าเป็นคนใจร้ายไหมหน้าตาเขาก็ไม่ดุร้ายจนเกินไปนะคะ
จากโงเห้งของเขาเขาก็ไม่ใช่คนดุร้ายเกินไป
เพียงแต่ตาลึกแล้วก็ตาตาแบบนี้นะคะ
เขาเรียกว่า ตาตาเขาคว่ำนิดนึง
เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนลึกลับพอสมควรนะคะ
พูดเหมือนว่าจะหมดนะแต่เขาพูดอะไรไม่หมด
คุณลุงจะแรงกว่าค่ะคุณลุงจะแรงกว่าค่ะ
เขาเป็นคนที่เขาเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวกว่าคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อยังโลเลลังเลนะคะ
คุณผู้ชมคะมาต่อที่โงเห้งของคุณแม่น้องชมพู่ค่ะ
อาจารย์จุธามาศบอกว่าคุณแม่เป็นคนใจกว้างมีความอบอ้อมอารี
บางทีอบอ้อมอารีมากจนเกินไปด้วยซ้ำนะคะ
บางทีบ้านปลายชีวิตช่วยเหลือคนเยอะ
แต่อาจจะทำให้ตัวเองได้รับความเสียหายแทน
แววตามีความเศร้าแต่โงเห้งของแม่ถือว่าดี
ลักษณะจากเส้นคิ้วมีความคิดสับสนวุ่นวาย

แต่เมื่อดูจากโงเห้งใบหน้าไม่ใช่คนใจร้าย
เมื่อดูวันเดือนปีเกิดแม่ของน้องชมพู่เกิดวันจันทร์
เป็นคนใจอ่อนขี้สงสารแต่เป็นคนที่พูดตรง
พูดตามหลักความจริงและเป็นคนดีค่ะ
ถามบอกว่าแม่เป็นคนใจร้ายไหมดูดูจากรูปนะคะ
อาจารย์ก็ตอบเลยว่าแม่ไม่ใช่คนใจร้ายค่ะ
คุณแม่ก็มีพลังของพระศุกร์ด้วยนะคะ
แม่ก็เป็นคนขี้ใจอ่อนขี้สงสารเนาะ
แต่แม่ก็เป็นคนที่พูดอะไรพูดตรงอะค่ะ
พูดวาจานี่เป็นดาวพฤหัส
เพราะฉะนั้นพูดอะไรพูดตรงพูดตามหลักความจริงอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็คุณแม่เองเนี่ยจริงแล้วนะคะ
ตอนเกิดพ่อแม่เขาภาคภูมิใจที่เขาได้เกิดเขาเป็นลูกกระตันยูด้วย
ในดวงของเขานี่ดาวคุณธรรมไม่เสีย
คุณแม่เป็นคนดาวคุณธรรมไม่เสียตอบได้เลยว่าเป็นคนดี
แต่ว่าดวงเขาเนี่ยถ้าดวงของวิชาของอาจารย์นะคะ
ปุตตะเป็นมรณะยังไงก็ต้องไม่แท้งลูก

ส่วนโงเห้งของป้าแตนค่ะ ภรรยาของลุงพลนะคะ
นี่นะคะบอกว่าเป็นคนคิดหนักคิดเยอะ
ไม่ใช่คนโหดร้ายตากับคิ้วชิดกันเป็นคนลึกลับ
หน้าผากกว้างเหมือนแม่ของน้องชมพู่เขาก็เป็นพี่น้องกันนะคะ
ก็เป็นคนเอื้อเฟื้อดังนั้นก็ต้องระวังเรื่องของการเสียเงินเสียทรัพย์
พอดูโงเห้งของลุงพลกับป้าแตนเนี่ยค่ะก็จะมีสิ่งที่คล้ายกัน
คือเป็นคนเก็บความลับเหมือนกันแต่แววตาไม่ใช่คนใจร้าย
วันเดือนปีเกิดป้าแตนเป็นคนเกิดวันศุกร์นะคะ
ตามพื้นดวงเป็นคนมีอะไรก็พูดออกไปเลยไม่ต้องให้ใครมาสั่งหรือบังคับ
แต่พอดูโงเห้งบนใบหน้าจะสวนทางกันเพราะเป็นคนลึกลับเก็บงำพูดไม่หมด ตากับคิ้วก็ชิดกันด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เขาก็ลึกลับเหมือนกันนะคะ มีความลึก
ลับในตัวของเขาแต่ถามว่าก็เขาก็เหมือนคุณแม่น้องชมพู่นะคะหน้าผากกว้างแต่กว้างเกินไปนะคะเอื้อเฟื้อญาติพี่น้องเกินไปนะคะให้ระวังเสียเงินเสียทรัพย์ตาเธอลึกนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเธอก็เก็บความลับไว้มากพอสมควรมีเรื่องมีราวอย่างเงี้ยนะคะสอบห้าครั้งสิบครั้ง
เธอก็พูดไม่หมดค่ะค่ะก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ โงเห้งนะคะอาจารย์ขอโทษด้วยค่ะค่ะจริงๆแล้วอาจารย์ดูแล้วว่า ดูจากว่า
คุณป้าก็ ไม่ใจร้ายนะคะดูดูแววตาก็ไม่ใจร้ายมาก
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้ค่ะอาจารย์จุธามาศบอกว่า
เขาสามารถดูดาวคุณธรรมที่มีอยู่ในแต่ละบุคคลนะคะ
ว่าดาวคุณธรรมกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเคย ไปดูดวงในลักษณะแบบนี้ไหมโอ้โหเดี๋ยว
อันนี้ฉันไม่เคยดิฉันไม่เคยดิฉันก็เลยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
ดาวคุณธรรมป้าแตนหกสิบเปอร์เซ็นต์ดาวคุณธรรมแม่น้องชมพู่ร้อย
ดาวคุณธรรมของพ่อน้องชมพู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ดาวคุณธรรมของลุงพลหกสิบ
ลุงพลกับป้าแตนมีความคิดคล้ายกันดาวคุณธรรมเท่ากันเลย
นี่นะคะ เดี๋ยวนี้เขาวัดคุณธรรมให้ดาวกันจากโงเห้งเหรอคะ
อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะดูดวงวันเดือนปีเกิดดูดาวที่แบบโหลศาสตร์อะไรแบบนี้
เอาอย่างนี้ทุกร่างทรงพระสงฆ์หมอดูอะไรใดต่างก็ตาม
ต้องจำได้นะว่าพูดอะไรไปในคดีนี้อะ